ท่านผู้ชมครับที่สกลนครนะครับเมื่อวานนี้ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยต้องช่วยกันตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบขวบนะฮะ
เพราะว่าหายจากบ้านไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นเย็นค่ะ
แล้วเด็กเนี่ยโผล่ออกมาจากข้างทางตอนสามทุ่ม บอกถูกจับลักพาตัวไปมัดมือมัดเท้า
แล้วเนี่ยหนีออกมาขอความช่วยเหลือได้นะฮะ

น้องบอกถูกจับลักพาตัวไปเนี่ยค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ทีนี้ก็ตื่นถนกกันเลยนะครับโอ้โหชาวบ้านชาวช่อง
กลัวลูกหลานจะโดนอีกนะฮะเด็กชายคนนี้อายุสิบขวบนะครับ
เนื้อตัวมอมแมมเปื้อนจาระบีมาเลยถูกมัดมือมัดเท้าด้วยเชือกฟาง
ที่กระโดดออกมาเนี่ยเป็นพงหญ้าข้างทางนะครับ
อยู่ตึกแถวแถวหมู่บ้านอุดมทรัพย์ถนนเสรีไทยนะฮะ
ห่างจากบ้านของเด็กที่อยู่ซอยหนองมันปลาสามในเขตเทศบาลสกลนคร
กิโลเมตรได้นี่คุณย่านะคุณย่าทราบข่าวก็มาดูหลานชาย
ชาวโม่งชาวบ้านก็มาดูกันตกอกตกใจกันหมด
ก่อนที่จะเจอน้องเนี่ยตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะ
เพจสกลนครซิตี้นะกู้ภัยด้วย
ร่วมกันโพสต์ตามหาเด็กชายวัยสิบขวบคนหนึ่ง
ผู้ปกครองเนี่ยแจ้งว่าหายไปจากบ้านตั้งแต่ห้าโมงเย็น
นี่หลังจากนั้นเขาก็โพสต์บอกว่าเจอแล้ว
ตอนสามทุ่มกว่าน้องปลอดภัยดีนะน้องถูกจับตัวเห็นไหม
โอ้โหนี่ฮะ ก็ต้องแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งมานะครับ
ก็มาพาตัวเด็กไปที่สพเมืองสกลนคร
ให้ญาติญาติไปที่นั่นด้วยอย่างนี้ต้องตามหาแล้วใครจับตัวเด็กไป
คือหลายคนก็กลัวแล้วฮะแก๊งลักพาตัวเด็กหรือเปล่า
แก๊งเงินกู้นอกระบบหรือเปล่า ต้องมาคอยระวังแบบลูกหลานกัน
สุดท้ายครับถามไปถามมาเอาตอนแรกก่อน
ตอนไปถึงโรงพักเนี่ย น้องนะบอกว่ามีคนร้ายใส่แว่นดำมาจับตัวไปแล้วใช้ผ้าโปะยาสลบ
ทิ้งตัวไว้ที่พงหญ้าข้างทางพอรู้สึกตัวออกมาก็เลยนี่ฮะกระโดดหนีมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่ตำรวจบอกตอนแรกเนี่ยที่สอบเนี่ยสอบไปสอบมาเนี่ยเริ่มพบพิรุธแล้วนะ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่

คือตำรวจเขาบอกเขาไม่เห็นพฤติกรรมก่อนหน้านี้ว่าจะมี
สวมแว่นดำหรือว่าใครมีพฤติกรรมน่าสงสัยอยู่ถนนแถวนี้
อยู่ดีก็คือเห็นน้องเนี่ยกระโดด

นี่ปึ้งปึ้งปึ้งออกมา
นึกว่าจิงโจ้ตำรวจ
เขาก็ไปย้อนกลับกล้องวงจรปิดดูก่อนหน้านี้

ผู้ปกครองเขาตามหานะฮะ
สุดท้ายเนี่ยซักไปซักมา
เด็กยอมบอกกับย่า บอกออกไปเที่ยวเล่นแล้วเพลิน ค่ะ
กลับบ้านช้ากลัวจะโดนดุ
ก็เลยสร้างสถานการณ์ขึ้นมา

กลัวจะโดนดุฮะ โถลูก

ก็ไปหาเชือกมามัดมือมัดเท้า

ใช่แล้วก็กระโดดออกมาจากข้างทาง

ท่านผู้ชมครับมีพนักงานของบริษัทแถวนั้นนะครับ
บอกว่าตอนนั้นอยู่บนชั้นสองของออฟฟิศนะฮะ
ได้ยินเสียงคนแบบอุ้ยคุยกันเอะอะโวยวายนะครับ

ก็เลยมาดูเห็นเด็กคนนึงนะ
ลักษณะร้องไห้ตกใจบอกถูกผู้ชายสองคนจับตัวมา

คือเนี่ยฮะคุณสุคุณสุบอกได้ยินก็ตกใจนะ

เพราะว่าเชือกฟางที่มัดแขนกับขาน้องดูมันมัดหลวม

ใช่ต้องสอนเอานะครับเพราะว่าแหมบอกไปเที่ยวเล่นเพลินไปหน่อย
มืดค่ำแล้วเลยเวลาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเนี่ยสร้างสถานการณ์ขึ้นมา
คุณย่าบอกว่าหลานเนี่ยไปเล่นนอกบ้านแล้วก็เพลินจนลืมเวลา

เลยสร้างเรื่องขึ้นมาซึ่งที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยทำตัวแบบนี้
เพิ่งมาเหลวไหลกลับบ้านช้าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา
ปกติย่าจะคอยย้ำเตือนไม่ให้ไปเล่นจนมืดค่ำนะ
เพราะว่ามีแก๊งลักขโมยเด็กอยู่อะไรพวกนี้
อ่าย่ายืนยันว่าไม่มีแก๊งลักขโมยเด็กนะ
คือหลานเนี่ยไปเล่นแล้วก็สร้างสถานการณ์เอง
คุณพ่อคุณแม่ทำงานที่อื่นเลยอยู่กับย่าฮะนี่ครับ

หรือจะให้ดีก็อาจจะให้ทางคุณหมอหรือว่าทางหน่วยงานด้านสุขภาพจิตมาช่วยคุยกับเด็กด้วยก็ได้

อย่างนั้นโอ้โหเดี๋ยวต่อไปเกิดขึ้นจริงขึ้นมาเนี่ย
ไปบอกใครใครไม่เชื่อขึ้นมานี่ยุ่งเหมือนกันนะ
ขวบเนอะยังมีเวลาอบรมสั่งสอน
น้องก็น่าจะเชื่อฟังแหละ หวังว่านะคะครับ